ชนรถฟอร์ดแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
ล่าสุดค่ะผลการตรวจสอบความเร็วโดยบริษัทเบนส์ฮ่องกงวันนี้ออกมาแล้วนะคะ
ปรากฏว่าไปสอดคล้องกับข้อมูลเดิมของตำรวจนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มั่นใจว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีนี้ได้ทันภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
โดยพลตำรวจโทชัยวัฒน์เกรดวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
วันนี้ออกมาพูดถึงความคืบหน้าการสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีกับนายเจนพบวีรพร
ผู้ก่อเหตุขับรถยนต์พุ่งชนรถฟอร์ด
จนทำให้นายกฤษณะถาวรและนางสาวทันทพัฒน์ฮอแสงชัย
นิสิตปริญญาโทมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรราชวิทยาลัย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยบอกว่าผลการตรวจสอบความเร็วของรถในวันเกิดเหตุ
ที่คณะพนักงานสอบสวนคดีได้รับจากผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเบนส์ฮ่องกง

มีความสอดคล้องกับวัตถุพยานของคณะพนักงานสอบสวนที่รวบรวมไว้ก่อนหน้านี้
ขณะที่การสอบสวนพยานแวดล้อมและพยานที่เห็นเหตุการณ์
ก็ได้ดำเนินการสอบปากคำไปแล้วกว่า สี่สิบ ปาก
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลพิสูจน์หลักฐานมาประกอบ

เชื่อว่าจากพยานหลักฐานที่มีตำรวจจะสามารถสรุปสำนวนทันสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ตรวจพิสูจน์ความเร็วรถของ Mercedes-Benz
จากกล้องหน้ารถของพยานแล้วก็นำมาคำนวณตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือตามหลักฟิสิกส์นะคะ
ผลการตรวจสอบพบว่าความเร็วรถอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้ตำรวจแจ้งข้อหานายเจนพบในความผิดฐานขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของบุคคลอื่นอีกหนึ่งข้อหาด้วยค่ะ